ได้ทำรายงานเจาะลึกประวัติสองนักดำน้ำ
ซึ่งทั้งสองคนชื่อว่าเป็นกลุ่มนักดำน้ำ
ที่ช่วยคนที่ติดอยู่ในถ้ำที่ดีที่สุดในโลก
ที่ได้มีโอกาสเข้ามาช่วยเหลือกับไทยนะคะ
ได้เปิดประวัติสองนักดำน้ำมือฉมังชาวอังกฤษ
ถึงแม้ว่าพวกเขาจะได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในกลุ่มนักดำน้ำ
ช่วยชีวิตคนติดในถ้ำที่ดีที่สุดในโลก

ก็คือริกสแตนตันอายุห้าสิบหกปี
จอนโวเลนเซนอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
ตลอดจนผู้เชี่ยวชาญด้านการสำรวจถ้ำอีกสองคน
ก็คือโรเบิร์ตฮาเบอร์และเวิร์นอันสเวิร์ดค่ะ
โดยนักดำน้ำชาวอังกฤษสองคนที่พบ สิบสาม ชีวิต
เป็นกลุ่มแรกคือนายริกสแตนตันและนายจอห์นโวเลนเซน
ซึ่งพวกเขาทั้งสองคนมีความเก่งกาดถึงขั้น
มีคนขนานนามว่าเป็นหนึ่งในกลุ่มนักดำน้ำ
ที่ช่วยคนที่ติดอยู่ในถ้ำ

ในโลกเราได้สองคนนี้เข้ามาช่วยนะคะ
โดยนายสแตนตันประกอบอาชีพเป็นเจ้าหน้าที่ดับเพลิง
ในเมืองโคเวนทรี่นาน ยี่สิบห้า ปีแล้ว
จากมหาวิทยาลัยเดอร์มองฟอร์ดในเมืองเลสเตอร์
ตอนนี้ประกอบอาชีพเป็นผู้ให้ปรึกษา
โดยทั้งสองคนเป็นอาสาสมัครในทีมกู้ภัย

เขาทั้งสองคนสร้างสถิติอันน่าทึ่ง
การดำน้ำในถ้ำทางตอนเหนือของสเปน
ระยะทางทั้งหมดคุณ เก้า กิโลเมตร

คุณไม่คือต้องบอกก่อนว่าจริงแล้วการดำน้ำเนี่ยนะ
ปกติในพื้นที่เปิดพื้นที่โล่งเนี่ย
คนปกติทั่วไปดำสองร้อยเมตรสามร้อยเมตรนี่คือสุดสุดแล้วอะ

สุดยอด ในถ้ำนะคะ เก้า กิโลเมตรนะคะ
สำหรับเส้นทางของการเข้าสู่เป็นนักดำน้ำชื่อดัง
นี่คือการใช้เวลาว่างของเขาเหรอคะ?
น่าจะว่างมากเลยนะคะเพราะว่าวิ่งไปถึงสองร้อยสี่สิบหกกิโลเมตรอ่า
ส่วนนายสแตนตันอีกหนึ่งคนเริ่มฝึกดำน้ำตอนอายุ
เพราะตั้งใจอยากจะสำรวจถ้ำคือเริ่มอยากจะเห็นถ้ำก่อน
แต่ว่าถ้ำบางที่มันมีน้ำไงก็เลยจะต้องฝึกดำน้ำ
โดยได้รับแรงบันดาลใจจากรายงานโทรทัศน์รายการหนึ่ง
ซึ่งเป็นรางวัลอันทรงเกียรติสูงสุด
ซึ่งมอบโดยสำนักพระราชวังของอังกฤษ
จากปฏิบัติการช่วยนักดำน้ำติดถ้ำในฝรั่งเศสเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ด้วย
ซึ่งถือเป็นปฏิบัติการสุดหินที่เขาได้เข้าไปช่วยร่วมกับนายโฟแลนแทน

และปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนายสแตนตัน
เคยร่วมปฏิบัติการช่วยชีวิตนักสำรวจถ้ำชาวอังกฤษ สิบสาม คน
ซึ่งเข้าไปติดในถ้ำในประเทศเม็กซิโกด้วย
เราได้มือดีจริงนะคะต้องขอบคุณ

หนึ่งในฮีโร่ทีมนักดำน้ำที่เข้ามาร่วมช่วยเหลือ